ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยครับ มารยาทแบบสุดยอดมาก
ดีดีอะไรตรงไหน
มาละแยต์โอ้โห
กูกินไม่ได้ทุกคนสายไหม

กูก็มีความอดทนเหมือนกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องของกู
ดูดูเอาดูเอาดีเลยที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยครับ
มารยาทสุดยอดมาก
ลงอะไรเข้าไปเออเออ มา ทุเรศ อืม ดู
ดูเออดูเอา ดูเอาดีเลยทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยครับ
มารยาทแบบสุดยอดมาก